เขายังยึดติดกับรูปแบบพฤติศาสตร์

ไม่ได้บอกว่ามีเพศหนึ่งเพศสองเพศสามเพศสี่อะ
ไม่ได้คิดว่าตัวเองเป็นผู้ชายแน่ๆอยู่แล้ว

ว่าเหมือนแบบเออเนี่ยรู้ไหมว่ามันไม่ใช่ของที่ผู้ผู้ชายใช้
อะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆเรารู้ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วเราเราเป็นอะไรเราก็บอกพ่อบอกแม่เลยว่าเราเหมือนแบบเราไม่ได้ชอบผู้หญิงเออเราเลยคือเรา

แม่ก็ hurt hurt แต่มันก็เป็นดราม่าครอบครัว

พ่อมันพ่อยังงงๆคือผู้ชายอะ

เขาก็แบบเหมือนแบบใช้วิธีต่างๆ
ในการที่ จะมาทำให้เรา โอ๊ยก็ดราม่าถึงขั้นไหนช่วง นั้นชีวิต

มันไม่ใช่อะไรที่เหมือนแบบจะรักษาได้โดยการย้ายที่หรือว่าแบบ
แล้วหายอะไรเงี้ยมันไม่หายไงมันก็เลยกลายเป็นว่าแต่พอโตขึ้นโตขึ้นเข้ามหาลัยแล้วเราก็ต้องเหมือนแบบว่าทำอะไรหลายอย่างให้เขาเข้าใจว่าอะไรไม่ว่าจะเป็นอะไรปุ๊บมันก็เข้าอีหลอบเดิมมันดู โลกสวย แล้วว่าไม่ว่าคุณจะ อ่า อ่า
สุดท้ายแล้วเขาก็แค่เป็นห่วงแหละว่าเราจะใช้ชีวิตแบบไหน
ใช่แล้วพอตอนนี้เราเราก็ approve พ่อแล้วว่าแบบเราสามารถที่จะแบบใช้ชีวิตได้โดยที่

เราเราเรามีชีวิตที่ดีได้เราเลี้ยงครอบครัวได้อะไร
นั่นก็คือคำว่าเราเขาก็เริ่มเป็นห่วงเรา
เราคิดว่าหนึ่งด้วยเพศสภาพเราด้วยแหละ

เข้าใจว่าเราเป็นผู้หญิงมากกว่าอีกเหมือนว่า
คือต้องเข้าใจลักษณะของกระเทยที่นู่น

ว่า เวลาเขา เขาไม่เหมือนบ้านเรา คือคือไม่เหมือนกับบ้านเรา
คำแบบคำเปรียบเทียบกระเทยที่มันดูแบบผู้หญิงอะ

คือเราไปเราไปใหญ่เราไปใหญ่แบบไทย

แบบเออดีนะตุ๊ด stunning อะไรประมาณเนี้ยแต่คือเขาแต่แต่พอจะตลกมากเวลาเขาได้ยินเสียงเราพูดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแบบไอ้นี่ ตุ๊ดหรออะไรหรออะไรอย่างเงี้ย
เขาจะไม่รู้ใช่โดยกายภาพของเรามันตัวเล็กกว่าฝั่งนู้นอยู่แล้วด้วยไงเออ
คือเราก็ดูเดินเดินไปมันก็ดูเนียนๆกับผู้หญิงอะไรเงี้ยเขา
ก็คิดแค่เราเป็นผู้หญิงแต่งตัวสวยมากกว่าอะไรเงี้ย
แต่พอเขารู้ว่าเราเป็นตุ๊ดอะไรอะไรมันก็แบบเออมันก็จะว้าวเขาหน่อยหนึ่ง

มันตลกเพราะว่าสถานการณ์ของมันของเพื่อนเราหรือว่าอะไรแบบนี้มากกว่า
อะไรอย่างเงี้ยแต่โดยตัวตัวเราจริงๆแล้วเราว่าเราไม่ได้ไม่ใช่คนตลกขนาดนั้นนะ
เราแอบจะเป็นคนที่ซีเรียสกับชีวิตด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ย
ยิ่งพอยิ่งโตยิ่งอะไรมันมีความรับผิดชอบมากขึ้นหรืออะไรมากขึ้นอะไรเงี้ย
เราก็เหมือนแบบเรื่องคิดเรื่องชีวิตมากขึ้นอะไร
หรือว่าเรื่องแบบเรื่องเงิน
เรื่องธุรกิจเรื่องบ้านเรื่องครอบครัวเรื่องงานเรื่องอะไรอย่างเงี้ย

แต่ว่าอีดอกเราไม่ได้แบบว่าเป็นคนที่ตลก

มันไม่ใช่แต่ละคนก็มีบุคลิกต่างกัน

ไม่ได้คิดว่าตัวเองเป็นผู้ชายแน่ๆอยู่แล้ว

เราเราเราว่าเราเราเราพอใจเราภูมิใจกับการที่อยู่กึ่งกึ่ง

เราไม่ได้แบบให้คำให้คำนิยามว่า
เราต้องเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชายอะไร
ไม่ได้ว่ามันไม่มีเกิดขึ้นเลยในประเทศไทย

เราคิดว่าการบูลลี่เพศที่สามมันเกิดจากว่า
เขายังยึดติดกับรูปแบบ
เพศที่สามที่เขาเคยเข้าใจมาสมัยเด็ก ๆ หรือว่าอะไรเงี้ย

สมัยสักมสามมสี่หรือมต้นมปลายก็ตามอย่างเงี้ย

ชอบแบบมาแบบมาจิ้มนู่นจิ้มนี่แกล้งหรือว่าแบบด่าทอหรือว่าอะไรแบบเนี้ย
แต่พอมันผ่านไปสักสิบปี

บางคนมันจะเกิดความความการความเข้าใจในช่วงเวลาที่เหมือนว่า

คือมันต้องผ่านการเรียนรู้ความเข้าใจในระดับหนึ่ง
ว่าแบบว่าเพศที่สามมันเป็นแบบไหนอะ
อาจจะอาจจะต้องเกิดการเรียนรู้ด้วยตัวเองด้วย

แต่หลายคนก็มาแต่ว่าคิดอยู่กับว่า

ไม่ได้บอกว่ามีเพศหนึ่งเพศสองเพศสามเพศสี่อะ

แต่ว่าทุกวันนี้คนแบบว่าเพศชายเพศหญิงอะไรเงี้ยอีผู้ชายบางคนก็รู้สึกว่าตัวเองคือเพศผู้นำเพศ number one อะไรเงี้ย

ว่าเป็นเพศที่แบบว่าต้องอยู่ตะอยู่รองตัวเองหรือว่าอะไรแบบประมาณเนี้ยซึ่งเราก็รู้
สึกว่ามันมันมันควรหมดยุคนั้นไปได้แล้ว
คนทุกคนต้องคือเข้าใจว่าทุกคนคือเป็นคนเหมือนกันจะแต่ง
งตัวแบบไหนคุณจะมีพฤติกรรมแบบไหนหรืออะไรก็ตามอะไรเงี้ยคุณก็มีอ่ามีอารมณ์มีอารมณ์โกรธ

มีคนหลายคนก็มาปรึกษาเราเหมือนกัน

มันมีผลกระทบรอบๆตัวเยอะแยะมากมาย

หรือว่าตัวเองสามารถตั้งรับกับอ่า

หรือว่าคุณพร้อมที่จะแบบว่าตั้งรับกับอะไรบางอย่าง

สังคมไทยอะบางทีบางบางที่บางสถานที่

บริบทของสังคมรอบตัวของคุณตอนนั้นมันเป็นยังไง